เกี่ยวกับภาพยนตร์ของเขาที่จ่อคิวฉายหลายเรื่องเลยคุณผู้ชม

ที่จะเข้าฉายในเดือนเมษายนนี้แล้วนะคะ

ซึ่งเจ้าตัวเขาบอกว่าเป็นหนังฟอร์มยักษ์
แล้วก็ได้นักแสดงมากมายมาร่วมสร้างความสนุก

และคาดว่าหนังเรื่องนี้น่าจะได้ชมกันในเร็วนี้ค่ะ
ฝากภาพยนตร์ไว้ด้วยครับตอนนี้มีสองเรื่อง
แต่ตุ๊ตู่กู้ชาติเดี๋ยวรอพี่พศเขาบอกอีกที
ว่าเขาจะเข้าเมื่อไหร่ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงตัดต่ออยู่
อันนี้ฟอร์มยักษ์มากโอ้โหอลังการมาก ถ้าคนที่มี
ถ่ายที่ โรงถ่าย ของ สมเด็จพระนเรศวรเลยฮะก็คือ
ใช้ฉากของฉากจริงหมดนะฮะใช้คนเยอะใช้แบบเครื่องแต่งตัวอลังการมาก

ตอนนี้ก็มีให้เราได้ติดตามกันอยู่อย่างต่อเนื่องเลย
อีกหนึ่งความเคล็ดลับความเฮฮาของพี่ท็อฟฟี่น่าจะการมีแฟนเด็กนะคะ
ก็ลองไปดูดูเคล็ดลับดีแบบนี้
แล้วก็หาให้ได้ไปที่พี่ท็อฟฟี่หาได้ก็แล้วกันนะคะ